คือดอนบอกว่าอันดับแรกคือพินก้มหน้าเล่นมือถืออยู่
แล้วดอนก็ปักมีดเข้าไปที่คอจนเขาล้มลงไป เสียชีวิตเลย
แล้วก็กระหน่ำแทงอีกเกือบสิบแผลค่ะ
แต่ซ้ายสุดท้ายยืนยันว่าได้ยินเสียงวิ่งอืม

เพราะมันมีการวิ่งกันเกิดขึ้นนะฮะ
เชื่อว่าเกิดจากเหตุทะเลาะกันประกอบกับเหตุการณ์ที่เพื่อนโทรไปถามหาพินกับดอนอะ
เขายังบอกว่าไม่มีอะไรให้ช่วย ถูก โกหกอะ
แล้วน้ำเสียงเนี่ยคือปกติสุด น้ำเสียงเนี่ยคือปกติสุด
ผมไม่ได้แปลกค่ะเมื่อกี้เดินลงมาจากทางด่วนแล้วเดินมานี่ค่ะ
จึงไม่คิดว่าเขาจะทำเพื่อนได้ลงคอ ไม่แต่เขาชมบอกว่าวันนี้ผมพี่มดเท่
จริงเหรอวัยรุ่นวัยรุ่นจริงเนี่ยมีคนชมบอกพี่มดผมเท่มากเลยไม่ไม่ได้เท่เลยเลยค่ะ คือเปียกมาเลยล่ะค่ะ เรามาจับ ปรากฏว่าหลัง เปียกมา เดินข้ามมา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
แฟนคนนี้ที่มันดูเหมือนไม่สะทกสถานอะไรเลยเนี่ย

อันนี้มีการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญาวิทยาในอังกฤษนะคะ
เขาบอกว่าคือเรื่องแบบนี้จริงมันก็เกิดขึ้นได้
กับคนที่สภาพจิตปกติ
คือไม่จำเป็นว่าต้องป่วยจิตแล้วจะมาก่อเหตุโหดเยี่ยมแบบนี้
เขาบอกในบรรดาเหยื่อที่ถูกฆ่าโดยคนรักของตัวเองเนี่ย
ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์

เขาบอกการวิจัยพบว่าแปดขั้นตอนที่ค้นพบในเกือบทุกกรณี
ผู้หญิงถูกฆ่าก็คือหนึ่งคนก่อเหตุมีประวัติการล่วงละเมิด

ก่อนหน้าที่จะมีความสัมพันธ์กับเหยื่อมาก่อนแล้ว
ความรักพัฒนากลายเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังอย่างรวดเร็ว
ความสัมพันธ์ถูกครอบงำด้วยการข่มขู่หรือคุกคาม
มีชนวนเหตุที่ทำให้ผู้ก่อเหตุเริ่มทำการข่มขู่คุกคาม
เช่นความสัมพันธ์จบลงนี่ไงตีตัวออกห่างใช่ไหม
นั่นแหละ ห้ามีความรุนแรงเพิ่มขึ้น
ในด้านความถี่หรือความเข้มข้นของการเข้ามาควบคุม
ผู้ก่อเหตุตัดสินใจลงมือฆ่า
วางแผนอาจจะหาซื้ออาวุธหรือหาจังหวะที่เหยื่ออยู่ลำพังในการลงมือ
ผู้ชายที่ฆ่าคู่รักของตัวเองมักจะทำร้ายคนอื่นด้วยเช่นลูกของเหยื่อ
นั่นแหละ คือถ้าฟังคำสารภาพของดอนเขาบอกว่า
เขาขุดหลุมรอใต้ทางด่วนมาเป็นเดือนแล้วแล้วก็ซื้ออุปกรณ์มาพักหนึ่งแล้ว
เขาพูดเลยว่าเขาหาจังหวะจะฆ่ามาหลายรอบแล้วค่ะ
แต่มันยังหาจังหวะไม่ได้จนวันที่ยี่สิบแปดนี่แหละมีจังหวะจังหวะพินเล่นโทรศัพท์อยู่

เป็นแฟนกันแต่คือ คือผู้ชายมีเมียอยู่แล้วพี่มดแต่งงานแล้วอะ แล้วก็มาคบกับเขาอะ

สาเหตุคือสาเหตุที่ดอนพูดกับตำรวจก็คือว่า ก็เขาจะตีตัวออกห่างจากผมอะ
แล้วผมโกรธที่เขาไม่ยอมเปิดตัวว่าคบกับผม

ทั้งที่ตลอดเวลาที่คบกันผมเปิดตัวว่าคบกับเขาแต่เขาไม่ยอมเปิดตัวก็เลยโมโห
เอ้าก็เขามีเมียแล้วลูก
โอ้โหข่าวนี้นะคนแบบประนามหยามเหยียดสาบแช่งกันเลยทีเดียวอะค่ะ
เอามีดเอาขวานเอาเลื่อยโยนทิ้งน้ำหมดตำรวจกู้คืนได้หมดแล้ว

ทำไมมันผ่าเป็นอะไรเป็นนะไม่ได้ง่ายนะ
เขาบอกเขาเรียนแบบซีรีส์ฝรั่ง